น้องอายุสิบสาม ตอนที่เรา เปิดภาพไปดูตอนก่อนโฆษณา อืม

คือไปยิงปลาแล้วลูกดอกพลาดนะฮะ ค่ะ

คือไอ้ตัวลูกดอกนั้นไปทะลุบริเวณกระโหลกจนถึงเนื้อสมอง
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณปู่เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่น้องมาขอความช่วยเหลือคือมาในสภาพนี้เลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขอความช่วยเหลือในสภาพที่มีลูกดอกเนี่ยปักคาอยู่ครับ
ความคืบหน้าน้องคนนี้ครับน้องโซดาอายุสิบสามปี
ชาวอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ถูกลูกดอกสำหรับยิงปลาครับยาวหนึ่งฟุตนะฮะหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ
เจาะแสกหน้าเลยเข้าสมองปักคาเอาไว้
แล้วก็ได้ตัดลูกดอกไปบางส่วนแล้ว
ล่าสุดครับ ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ
ใช้อุปกรณ์ผ่าตัดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงครับ

ขณะนี้ น้องนั้นอยู่ในอาการปลอดภัย
สามารถพูดคุยและรับประทานอาหารได้แล้วนะครับ
แต่แพทย์ก็ยังคงเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากว่าลูกดอกเนี่ย
เอาตรงๆคือมันมันมีความสกปรกอยู่นะครับ
มันมีเชื้อโรคอะไรต่างแล้วก็เจาะถึงเนื้อสมองครับ

ขณะที่ทางคุณปู่นะฮะคุณปู่ทองดีครับ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณสองทุ่ม
ของวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ

หลานเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาปลากันที่คลองครับ
ห่างจากบ้านสักประมาณกิโลเดียว นะครับ
หลังจากนั้นไม่นานหลานขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
มือข้างหนึ่งกุมลูกดอกเอาไว้กลางหน้าผากครับ
พอตนเห็นก็รีบโทรศัพท์หาพ่อของเด็ก
แล้วก็ รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลครับ ค่ะ
ครับ โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มา ครับ

หมดขนหายหมดเลยแหละ อืมค่ะ นะครับคุณปู่ ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเอาจริงแล้วนะ หลานเนี่ยน้องโซดาเคราะห์ยังดีนะครับ
ที่เป็นส่วนท้ายของลูกดอกที่มันปักเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหัวลูกดอกที่มีความคมมันมีเงี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ ค่ะ
อาจจะทำให้น้องเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะครับหลังจากหายดีออกจากโรงพยาบาลไม่ให้แตะแล้วนะครับ
คุณปู่บอกอุปกรณ์เครื่องมือจับปลาทุกชนิดนะครับเอาจริงน้องก็คงจะแหยงแล้วเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนะฮะว่า เวลาที่มีของแข็งเสียบเข้าไปใช่ไหม นะครับ ค่ะ อืม อา
ห้ามดึงออกเองโดยพลการนะครับเพราะไม่รู้ว่าไปโดนอวัยวะภายในอะไรบ้างไม่ว่าจะส่วนไหนของของร่างกายก็ตามนะฮะ
ต้องรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็หรือว่ารีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด นะครับ อา ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ เอามาให้ดูเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้สำหรับใครที่แบบเหมือนกับว่ามีมีเครื่องมืออุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้อยู่ในมือ นะคะ แต่วิธีการช่วยเหลือถือว่า ครับ